แห่ผ้าขึ้นพระธาตุบ้างบ้างก็บอกว่าวันนี้ไม่ได้ทำบุญหรอก
แต่ว่าทำทานช่วยเหลือคนสูงวัยบริจาคอาหารต่าง

และหนึ่งในข้อความที่ส่งมาบอกว่า
ไปร่วมพิธีสำคัญที่ท้องสนามหลวงมาด้วย

ดีใจมากๆนะครับที่คุณผู้ชมได้ไปร่วมพิธีมาก่อนด้วย
แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ไปครับไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ
จะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงพร้อมๆกันนะครับ
ที่ท้องสนามหลวงนั้นมีการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาประจำปี สองพันห้า

ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญ
เปิดโอกาสให้บรรดาพุทธศาสนิกชนนั้นเข้าร่วมกิจกรรม
มีอุทยานวันเพ็ญเดือนมาคะ
ให้ประชาชนนั้นเข้าไปสัมผัสแล้วก็ซึมซับหลักธรรมคำสั่งสอน

ประชาชนจำนวนมากครับเดินทางไปร่วมพิธีกันอย่างต่อเนื่อง
และวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานแล้วนะครับ
งานจัดมาตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ และวันนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้พร้อมกันกับคุณดิตรดาวิชัยดิต
พุทธศาสนิกชนต่างทยอยเดิน ทางกันมา โยม
เพื่อ ที่จะเวียน ทักษิณา รอบพระบรมสารีริกธาตุใคร อยากได้ ของแจกบ้าง
ที่ มณฑล พิธี ท้องสนาม หลวง แห่งนี้ อย่าง ไม่ขาดสายค่ะโยมนั่งเก้าอี้ให้เต็มนะพระ ลุกไปแล้วนั่ง ให้เต็ม

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ได้เดินทางมาเพื่อที่จะนำพุทธศาสนิกชน
ร่วมสวด มนต์กัน ในวัน มาฆบูชาค่ะ เดี๋ยวอาตมากำลังหารถของอาตมาอยู่ว่าอยู่ ที่ไหนมีของอยู่ท้ายรถ อาตมาสัญญา
บรรยากาศที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงวันนี้ตลอดทั้งวัน
มีพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลเข้ามาร่วมงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในวันมาคบูชาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
โดยเมื่อช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
เดินทางมาเป็นประธานประกอบพิธีมาคบูชา
และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

ขณะที่บริเวณมณฑปพระบรมศาลีริกธาตุ
พุทธศาสนิกชนนั้นก็ต่างทยอยเดินทางมา
เพื่อที่จะร่วมเวียนเทียนอย่างไม่ขาดสาย
นำดอกบัวอัน เป็นดอกไม้บูชาพระพุทธ ศาสนา ได้ ได้โยม
พร้อมด้วยทูบเทียนเวียนประทักษิณาสามรอบ

พื่อที่จะขอพรให้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว
โดยพุทธศาสนิกชนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานนะคะ
ก็ได้กล่าวว่ากิจกรรมวันมาฆบูชาวันนี้
มีความรู้สึกว่าโชคดีที่ได้เกิดใต้ร่มพระพุทธศาสนา
โยมฮะ องค์แสดงธรรมมาแล้วโยมฮะโยมนั่งก่อนนะ นั่งให้เต็ม เก้าอี้ก่อน นะ เดี๋ยวท่านเจ้าคุณ มาแล้วนะท่านเจ้าคุณมาแล้วองค์ แสดงธรรม ก็กรุณา ไม่ เรียกว่าไม่ขัดข้อง นะ มีพระธรรมคำสอนของสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ยึดเหนี่ยวและ เป็นหลักในการ ดำเนินชีวิตด้วยค่ะ มีความ สุขมาก ที่เป็น พุทธศาสนิกชน นะครับ
ในเบื้อง ต้น กำลังนัดพบผู้ ว่า กรุงเทพมหานคร มี คำสั่งสอนขององค์ สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในใจอยู่
จะเจรจาการใช้พื้นที่ ท้องสนามหลวงต่อไป ก็เลย แจ้งความ นะครับ คิดดีทำดีทำ ดีตลอด
พุทธองค์เนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ที่สุดเลย นะครับ อาจารย์ดรประจีนนะ ยี่สิบบาทนะ เอาไปจ่ายทั่วประเทศนะ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เพราะว่ามันเป็นระบบของงานใหญ่มาก
ท่านก็ไม่ขัดข้อง ปลื้มปิติทุกสถานที่ที่เข้ามาเลยค่ะ
ต้องการ จะเผย แพร่ดอกพุธ และก็ ดอกบัว ก็ จัดงานได้ ดีแล้วก็ อยากชวนทุกๆท่าน
เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ตลอดเลยนะคะ
ในวันเพ็ญเดือนมาคบูชา
เป็นวันที่พระพุทธเจ้านั้นทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์
แก่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่เป็นเอหิภิกขุ
ถือว่าเป็นโอวาสที่กำหนดเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา
และ อธิบายความหมายของ สมณะ และ บรรพชิต พระโจอี้สัญญาว่าจะแจก โยมแต่ว่ามีของ
หน้าที่ที่พึงทำและวิธีการดำเนินชีวิตของสมณะและบรรพชิต
อันเป็นรากฐานที่จะทำให้พระพุทธศาสนานั้นมั่นคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ยังไม่รู้ว่าจะออกไปเวียนเทียนที่ไหนค่ะ
ขอเชิญชวนให้มาเวียนเทียนนะคะที่พระบรมสารีริกธาตุที่มณฑปกลางมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้นะคะ
ซึ่งสามารถเดินทางมาร่วมกิจกรรมเพื่อที่จะสืบสานประเพณีของพุทธศาสนาแบบนี้ได้
จนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจาก
มณฑล พิธีท้อง สนาม หลวงค่ะ โยมฟังเทศก่อนนะโยมนะอ่าเดี๋ยวฟังเทศ วันนี้ขอบคุณครับคุณดิษรดาครับ นั่นคือบรรยากาศที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
ยังมีเวลาไปร่วมกิจกรรมได้ถึงสี่ทุ่มในคืนนี้